การบินไทยจะนำมาทำการบินเส้นทางข้ามทวีปนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของฝูงบิน วันที่ สาม กันยายนนี้จะทดลองบินเส้นทางในประเทศไปกับเชียงใหม่ก่อนแล้วก็ภูเก็ตนะครับ
น้ำหนักค่อนข้างเบาทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึงร้อยละยี่สิบห้
แล้วก็มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ที่นั่งพร้อมกับระบบสารบันเทิงครบวงจร
แล้วก็มีบริการไวไฟบนเครื่องบินอีกด้วยครับ